ส่วนอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้หนุ่มอาจจะต้องตะลึงตะลึงตะลึงในความสวย
สวยของน้องลำไยหายทองคำ
ตะลึงไหมล่ะคุณตกตะลึงจริงไม่ใช่ว่าแซ่บขึ้นนะ
แต่เพราะว่าเธอใส่ชุดไทยแล้วสวยมากจริง

ใส่แบบเรียบร้อยก็ดีไม่น้อยเหมือนกันนะคุณนะ

ซึ่งลำไยก็บอกว่าต่อจากนี้เนี่ยเธอจะเริ่มปรับลุคความเซ็กซี่
ให้มันลดลงบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับทิ้งลายความเซ็กซี่ไปเลยนะ
แถมยังแง้มเรื่องหัวใจว่าตอนนี้โสดสนิทค่ะ
แล้วข่าวกับนักร้องหนุ่มแซคชุมแพรเนี่ย
ยังไงไปฟังจากปากของน้องลำไยกันจ้า
น้องลำไยคิดว่าเราเอากลุ่มทุกอายุทุก
เขาเรียกว่าทุกอายุทุกวัยดีกว่าค่ะ

แทบจะไม่เซ็กซี่เลยถ้าแอบมีเซ็กซี่ก็แบบน่ารักน่ารัก

ส่วนตัวคิดว่าเรื่องความเซ็กซี่เนี่ยก็ยังคงอยู่
แต่ว่าอยากให้แบบว่ามันเป็นเซ็กซี่แบบน่ารัก
จะได้ดูแบบไม่เบื่ออย่างนี้มากกว่า
เราก็ยังเป็นเราอยู่เราก็ไม่ได้ทิ้งไปซะหมดเลยนะคะ
แล้วก็เรียกว่าปรับเปลี่ยนให้มัน เหมาะสมแล้วก็พอดีดีกว่า

แล้วหนูคิดว่าคนที่แบบจะมาจะมารับคนที่ไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เราได้มันมันหายากอะค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่คนเดียวเราก็โอเคอยู่ค่ะ

ไปทำงานทุกวันก็เจอเพื่อนร่วมงานทุกวัน
เจอแฟนหน้าเวทีเราแทบจะแบบไม่มีเวลาแบบว่าอยู่คนเดียวเลยอย่างนี้ค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยลำไยไม่ค่อยว่างก็เลยยังไม่มีแฟนนะ

ส่วนจริงแล้วคือเรื่องของผลงานเพลงอีกอย่างหนึ่งก็
เธอจะมีการปรับลุคให้ดูแบบโตขึ้นคือยังคงความเซ็กซี่แหละ
แต่อาจจะแบบว่าดูโตขึ้นอีกนิดนึง
ว่าจะขยายฐานแฟนคลับไปยังกลุ่มผู้หญิงได้อย่างแน่นอน
เพราะผู้หญิงหลายคนเขาก็ชื่นชอบน้องลำไยอยู่แล้ว
แล้วยิ่งปรับลุคให้เซ็กซี่แบบน่ารักแบบนี้หลายคนชอบนะคะ